เรื่องราวความโชคดีของผู้ชายที่ว่าขายลอตเตอรี่

โชคดีเพราะว่าไปขายลอตเตอรี่ปั๊บเนี่ยจู่ก็

เสร็จปั๊บ โอ้โหกลับบ้านเพลินเลย ครับ อะฮะ
ลืมแผงลอตเตอรี่หรือเปล่า เออเออใช่ใช่ ครับ

คือเรื่องของเรื่องนะครับลอตเตอรี่นะครับ มีแผงตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแปดร้อย ใบนะครับ นะครับมูลค่าแสนกว่าบาท นี่ครับตำรวจสภปลวกแดงจังหวัดระยองก็ได้รับแจ้ง ครับโอ้เยอะนะ
งนะครับจากนายประเมฆทองมากอายุ สี่สิบเอ็ด ปีทำงานอยู่โรงพยาบาลปลวกแดง
ว่าได้พบแผงลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพัน
ตกอยู่บนถนนจึงนำเข้าไปแจ้งความ
ตำรวจก็ได้เปิดดูนะครับพบลอตเตอรี่อยู่เต็มแผงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใบ

จึงได้สอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่
ขายอยู่หน้าธนาคารอาคารสงเคราะห์กลางเมืองปลวกแดง
จึงได้ทราบว่าน่าจะเป็นของนายชูศิลป์อ่อนบ้านแดง อายุ หกสิบสอง ปี ครับ
ซึ่งพักอยู่กับลูกชายครับที่หมู่บ้านกู๊ดวิว
หมู่ห้าตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นแหละ
ตำรวจจึงให้เพื่อนของนายชูศิลป์โทรไปหา
นายชูศิลป์เจ้าของลอตเตอรี่เจ้าของแผงนะครับ
ก็บอกว่าตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองแน่นอน
ก่อนรับมอบแผงลอตเตอรี่คืนจากนายปรเมฆ
โดยมีตำรวจและเพื่อนร่วมงานของนายปรเมฆเป็นศักดิ์ขีพยาน
นายชูสิงก็ได้นำลอตเตอรี่หมายเลขท้ายสองตัวคือหก
จำนวนหนึ่งชุดสองใบมอบให้นายปารเมศ
เพื่อตอบแทนที่เก็บแผงลอตเตอรี่มาคืนให้
โดยบอกว่าเลขท้ายนี้เป็นอายุของตัวเอง
ปี ที่บอกว่าโชคดีนี่คือทำหายก็จริง ใช่ใช่
แต่สุดท้ายมีคนส่งคืนให้ถูกไหม คืนได้คืน
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็กลับบ้าน
ตอนกลับบ้านเนี่ยนะก็ถือแผงลอตเตอรี่ไปที่รถกระบะคุณผู้ชม
แล้วตอนที่จะไขกุญแจรถเนี่ยเขาก็เลยบอกเอ๊ะจะเอาไว้ไหนดี
เลยวางแผงลอตเตอรี่เนี่ยพิงเอาไว้ที่ล้อรถด้านหลังข้างขวาก็คือฝั่งคน ขับนี่แหละครับ
หลังจากนั้นก็ไขกุญแจเปิดรถตามปกติเปิดประตูขึ้นไปนั่ง

คือลืมแผงลอตเตอรี่ที่เอาไว้ที่วางพิงเอาไว้ที่ล้อหลัง
พอกลับไปถึงบ้านไม่ได้เอกใจอะไรไงคะ
ทีนี้ได้รับโทรศัพท์เพื่อนโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยลืมแผงลอตเตอรี่ไว้ใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยนะโหคุณลุงชูศิลป์บอกว่าตกใจมากเลย
รีบกลับมารับแผงลอตเตอรี่คืน
ซึ่งหลังจากที่คุณลุงชูศิลป์ได้รับแผงลอตเตอรี่คืนเนี่ยนะ
มีชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยกลายเป็นว่ามาขอซื้อ
ลอตเตอรี่จากแผงของลุงชูศรีเพียบเลย
เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อไงว่าถ้าเกิดอย่างนี้จะมีโชค
บางคนก็ตีเหล็กอายุบ้างกับสองหกหกสองอะไร
ทะเบียนรถรวมถึงเวลาที่เกิดเหตุด้วย
บอกคุณลุงยังโชคดีได้แผงคืน
คนที่ซื้อแผงนี้ก็ต้องโชคดีตามไปด้วย

แผงใหญ่มากนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ใบ
โอ้โหยินดียินดีนะครับ ค่ะ